ใครเป็นใครมีไม้จับก็ต้องดำเนินการครับ
เวลานี้ ประกาศพรกร.
จำกัดขอบเขตเฉพาะกรุงเทพมหานคร
ถ้าในจังหวัดอื่นมีแนวโน้มว่าจะเกิดความรุนแรงนะครับ
รัฐบาลก็อาจจะประกาศพื้นที่เพิ่มนะครับ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้การรวมตัวกันที่สี่แยกราชประสงค์

คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะ

แม้กระทั่งการไลฟ์เองของประชาชนในพื้นที่นะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือมุมของสี่แยกราชประสงค์นะคะ
แล้วก็ลักษณะของการรวมตัวกันเนี่ยเอ่อ
ถ้าใครได้ดูตลอดหรือดูสลับไปสลับมาของหลายๆแห่ง
จะเห็นการเคลื่อนไปเคลื่อนมาไปมุมนั้นบ้าง
ไปมุมนี้บ้างของที่สี่แยกราชประสงค์นะคะ
คือณตรงจุดที่มีการรวมตัวกันเท่าที่เห็นเนี่ย
แล้วเป็นแกนนำที่คุ้นหน้าก็คือเห็นไม้พานุพงศ์แล้วนะคะ
ในขณะที่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการตั้งเวที
การขึ้นปลาใสการใช้ลำโพงอย่างเป็นทางการใด
แล้วก็ลักษณะการชุมนุมกันเนี่ยจะเป็นการ ตะโกนกันเป็นระลอก
ตะโกนกันเป็นระยะทีละประเด็นนะคะ
แล้วก็การเผชิญหน้าก็ไม่ไม่ได้ดูหนักแน่นหรือว่าหน้าหวาดเสียวอะไรนะคะ
เพราะว่าคือทางเจ้าหน้าที่ก็มีแล้วก็ตั้งกระดานนะคะ
แล้วก็จำนวนไม่ได้ไม่ได้มากนักเท่าที่ประเมินจากสายตา
ในขณะที่ประชาชนเองก็เว้นระยะห่างกันเมื่อต้องอยู่เผชิญหน้าเป็นแถวเผชิญหน้ากัน
ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ว่า
ตกลงแล้วเมื่อเช้ามืดของเมื่อวานจะส่งผลถึงเย็นนี้แล้วข้ามคืนนี้หรือหลังจากนี้แค่ไหน
เพราะว่าในส่วนของแกนนำนะคะเท่าที่คุ้นหน้าเนี่ยถูกจับตามหมายไปเกือบหมด

แต่สิ่งที่เขาพูดกันตลอดทั้งวันก็คือว่าไม่มีแกนนำที่คุ้นหน้าก็จะมีแกนนำขึ้นมาอีก
ไม่ต้องมีใครนำทุกคนขึ้นปลาใสได้

ท่านแรก อาจารย์ประจำคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะอาจารย์
เคยมาอธิบายแล้วว่าทำไมถึงมีการเคลื่อนตัวของเด็กในรอบนี้แบบนี้นะคะ
รองศาสตราจารย์ดรอนุสรอุณโนอีกหนึ่งท่านค่ะ
เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะดรธนกรวังบุญคงชนะ

เดี๋ยวในระหว่างที่เราคุยกันเราจะคลอภาพและเปิดเสียงคลอไปให้ฟัง
คือเบื้องต้นยังไม่ได้มีอะไรดูน่าตื่นตกใจส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ายังสว่างอยู่ด้วยนะคะ
เอาเบื้องต้นก่อนคือทางฝั่งนี้อาจารย์ได้คุยกับลูกศิษย์ลูกหาที่ไปร่วมชุมนุมบางส่วนเป็นแกนนำหรือยังคะ
ว่าตกลงเขาประเมินสถานการณ์ว่าเขาเอาไงต่อคะ
คือในส่วนที่เป็นแก่นำเนี่ยเนื่องจากวันนี้คนที่รู้จักกันนะครับต่างก็ถูกนะครับอ่า
ตั้งข้อหาและดำเนินคดีนะตอนนี้ก็คือมีถ้าเกิดว่าที่สนิทกัน
อย่างเช่นเพนกวินแล้วก็รุ้งตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัว
ที่อ่าตอนแรกไปอยู่ที่ศาลธัญบุรีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่ที่อ่า
เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยพวกกลุ่มเพื่อนนักวิชาการด้วยกัน
นะครับก็เราร่างแถลงการออกมานะในเรื่องของการไม่เห็นด้วย
กับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็การนะฮะสลายการชุมนุม
แล้วก็บังคับใช้ในตอนนี้ครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าอ่า
ศาลจะนะให้ใช้ตำแหน่งทางวิชาการนะครับในการประกันตัวเด็กออกมา
พรุ่งนี้จำนวนของคนที่ถูกจับสิบสามก่อนเนาะนะครับตรงส่วนนั้นจะให้ออกมา
ครับก็ในส่วนนี้ก็คือว่าถ้าถามว่าได้คุยกับเด็กที่เป็นอย่างนี้ไหม
ยังเนื่องจากว่าพวกเขาอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าถามว่านะครับในส่วนของเด็กอื่นๆที่เหลืออยู่นะครับ
ถ้าเป็นเด็กทั่วไปก็ดีพอดีวันนี้มีโอกาสได้สอนเด็กนะครับในช่วงเช้านะฮะ
ก็ส่วนหนึ่งก็แน่ๆอย่างที่เราเห็นก็จะเป็นคล้ายๆกับอารมณ์เดียวกับตอนนี้ที่เราเห็นที่ราชประสงค์
ก็คือว่าสัดส่วนของผู้ร่วมชุมนุมจะเปลี่ยนไปแล้ว
จากเดิมทีถ้าเกิดว่าเราเห็นที่ผ่านมาอย่างเช่นเมื่อวานนะฮะอาจจะประมาณครึ่งครึ่ง
ครึ่งหนึ่งก็จะประกอบด้วยในส่วนอาจจะเป็นกลุ่มของคนที่มีส่วนกับความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงก่อนหน้า
อาจจะเรียกว่าเสื้อแดงก็ได้นะครับแต่ว่ากลุ่มที่อาจจะผันหรืออาจจะแบบกลับตัวกลับใจอะไรก็มาส่วนหนึ่ง

แต่ว่าวันนี้นะฮะถ้าเกิดเราดูสถานการณ์ที่ตามไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของนักเรียนนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่ละ
กลุ่มที่จะเป็นว่าตรงนั้นไม่มีเนื่องจากว่าอะไร
เพราะว่ากลุ่มของคนที่ถูกจับตมไปเนี่ยทั้งหมดคือเพื่อนของเขา
เราจะเห็นถึงข้อเรียกร้องนะฮะวันนี้ที่มันพัฒนามามันคล้ายๆกับว่าขมวดมาอยู่เรื่องเดียวก่อน

แล้วก็ตอนที่ผมเข้าใจว่าสถานการณ์ก็คงอย่างนี้ต่อไป
โอเคเราอาจจะ ไม่เห็นการตั้งเวที นะครับในลักษณะที่มันเป็นคล้ายๆกับว่าทางการหรือว่าใหญ่ๆอย่างเมื่อก่อน ค่ะ
แต่เราจะเห็นถึงการดื้อแพ่งเราจะเห็นถึงการรวมตัวการชุมนุมกัน
ซึ่งผมเข้าใจว่ามันจะไม่จำกัดอยู่แค่ในเรื่องของกรณีที่แบบพระราชประสงค์เรื่องนี้ต่อไป
โอเคถึงแม้ว่าวันนี้ไปราชประสงค์เพราะไอ้กลุ่มที่ Free Use ก็ประกาศ
แต่ผมเข้าใจว่าถ้าเพื่อนเขายังไม่ถูกปล่อยตัวออกมาเนาะไอการชุมนุมอย่างเงี้ยก็ยังจะคงเกิด
อีกข้อนึงที่มันจะสำคัญกว่าก็คือว่าจากเดิมทีเนี่ยนะถ้าเราไปดูก็คือว่าการชุมนุมในครั้งที่ผ่านมา
ข้อเรียกร้องที่ประมวลขึ้นมาไล่คุณประยุทธ์เป็นข้อที่หนึ่งเนี่ย
เดิมทีเนี่ยข้อเรียกร้องนี้มันไม่เคยไหลเวียนอยู่ในการชุมนุมมาก่อน
แล้วเมื่อวานเนี่ยต่อให้ไปพูดถึงประยุทธ์เนี่ยนะนะครับก็คือว่าคนที่แบบนะฮะอาจจะแบบว่าเห็นด้วยแบบตบมือหรือว่าส่งเสียงตามเนี่ยนะ
ก็จะเป็นมวลชนที่อาจจะเป็นกลุ่มความขัดแย้งกลับเป็นส่วนใหญ่
เด็กเองอย่างเก่งก็แค่ตบมือหรือแบบอะไรก็ว่าไป
แต่ครั้งเนี้ยมันจะทำให้รัฐบาลจะกลายมาเป็นศัตรูโดยตรงกับเด็ก จากการที่คุณไปจับเพื่อนเขา และต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ปล่อยเขาเพื่อนเขาแล้วผมเชื่อว่านะฮะรัฐบาลจากเดิมที อาจารย์
จะไม่ได้มองคุณเป็นเพียงแค่ไม่ได้มองคุณเป็นคล้ายๆกับว่าเป้าที่จะต้องแบบนะฮะเผชิญหน้ากันตรงไปตรงมา
แต่เมื่อคุณเปลี่ยนนะฮะสถานะให้กลายมาเป็นศัตรูโดยตรงกับพวกเขา
นะครับแล้วผมเชื่อว่าต่อไปรัฐบาลจะรับมือยากแล้ว
ที่อาจารย์บอกดิฉันมาทางดรธนกรเลยค่ะคือ
คือเราเราเห็นที่มาที่ไปของประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
แล้วเราก็เห็นแถลงการในการโต้ของกลุ่มผู้ชุมนุมใจในนาม
กลุ่มย่อยหรือกลุ่มใหญ่ก็แล้วแต่คำถามคือ

คือเพราะถ้าสมมุติเรามองด้วยสายตาร่วมกันเนี่ยนะคะ
เราจะเห็นว่าอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่
อยู่ในวัยนิสิตนักศึกษานักเรียนค่อนข้างมากถ้าเทียบกับเมื่อวาน
คือผมมองอาจจะมองต่างอาจารย์นะครับ
ผมมองว่าวันนี้เนี่ยคือรัฐบาลไม่ได้มองนักศึกษาเป็นคู่ขัดแย้งนะฮะ
คือวันนี้ถ้ารัฐบาลไม่ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
คุณจอมขวัญเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือถ้าการเรียกร้องของนักศึกษาเนี่ย
เป็นไปตามข้อเรียกร้องตั้งแต่แรกสามข้อเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเองหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ผมไม่ได้ว่าจะไม่เห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วยอยู่แล้ว
แต่วันนี้เนี่ย กระบวนการเนี่ยมันกลายมาเป็นการที่จะ
มีการจาบจ้วงสถาบันหลักของประเทศนะครับซึ่งเป็นเสาหลักของประเทศ
มันทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับมันรับกันไม่ได้ฮะ
สถานการณ์เมื่อวานเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
วันนี้ถ้ารัฐบาลไม่ดำเนินการเนี่ยนะครับคุณจอมขวัญเห็นไหมครับว่า
อีกกลุ่มหนึ่งก็ประกาศออกมาชัดเจนที่จะออกมาปกป้องสถาบันที่
พี่น้องคนไทยรักและศรัทธาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า
มันจะมีม็อบมวลชนทั้งสองฝั่งเนี่ยความขัดแย้งความเสียหายมันเกิดขึ้นกับประเทศชาตินะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องออกมายุติปัญหาก่อนนะครับ
ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนักศึกษานะครับ ผมพูดเสมอนะครับว่าผมเชื่อในพลังที่บริสุทธิ์ของนักศึกษานะ
ผมบอกคุณจอมขวัญและบอกท่านอาจารย์เลยนะผมไม่เห็นด้วยกับแกนนำบางคนเท่านั้นเอง
ผมเจอนักศึกษาหลายท่านนะ ก็หลาย ๆ อย่างที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ดีก็เยอะแยะนะครับแต่ผมไม่เห็นมีความจำเป็นจะต้องไปปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
เพราะว่าถามว่าสิ่งที่หลายอย่างที่นักศึกษาเสนอทำไมไม่เสนอแนวทางการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะครับ
ว่าเราจะเดินไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศอย่างไรบ้างนะครับ
สถาบันหลักของประเทศไม่ได้เคยมีแต่สร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายนะครับ
ผมไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปยุ่งเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ย
น้องๆนักศึกษาเนี่ยยังยืนยันเงื่อนไขเดิมสามข้อที่ผมเคยพูดไว้เนี่ย
ผมเชื่อว่ารัฐบาลและประชาชนส่วนหนึ่ง เห็นด้วยอย่างแน่นอน
แต่พอไปถึงขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย
พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเขาถอยออกมานะครับ ค่ะ
ในส่วนที่ทั้งสองท่านพูดที่ฉันแจ้งแจ้งกับคุณผู้ชมพร้อมกันเลยนะคะ
คือว่าคือเวลาที่เราจัดรายการเรื่องการเมืองในสถานการณ์ลักษณะแบบนี้
โดยที่มีข้อเรียกร้องเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสถาบันเนี่ยนะคะ
คือว่าก็เป็นความจำกัดของเวทีในสื่อหลักนะคะ
ที่เราไม่สามารถลงรายละเอียดได้อย่างที่
จริงแล้วที่ฉันเชื่อว่าแขกรับเชิญก็พร้อมที่จะมีการแลกเปลี่ยนทัศนะกันนะคะถึงเรื่องต่าง
แต่ว่าสถานีเองนั่นแหละเป็นคนที่ตีกรอบไว้ว่าได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้น
เพราะว่าเราก็ถูกครอบด้วยกรอบอีกทีก็คือจะแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่อธิบายทำไมไม่ให้เขาพูดนะคะ
ทีนี้อาจารย์คือเมื่อวานนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนจริง
เข้าใจค่ะทีนี้อาจารย์แต่ว่าแต่ว่าเอางี้ค่ะเราเราไม่ได้ลงรายละเอียดได้ มากเหมือน ขนาดเวทีปราศัยใช่ ใช่ใช่
แต่ทีนี้ในส่วนที่ดรธนกรพูดเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวเอาไว้
ในประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและก็อาจจะเป็นเหมือนกับ
กลายเป็นรวมทุกรวมทุกความสนใจมา ในจังหวะเหตุการณ์เรื่องขบวนเสด็จเท่านั้นเลย
ถ้าเราไปดูฮะนะครับไอการนัดชุมนุมของเด็กๆที่ผ่านมาวันที่สิบสี่ครับ
เขาไม่ได้นัดชุมนุมโดยที่มีขบวนเสด็จนะครับเป็นคล้ายๆกับว่านะฮะเป็นโจทย์ใหญ่
แต่มันเป็นเรื่องของว่ามันครบรอบนะฮะการเปลี่ยนแปลงกัน
ไม่ใช่การใครอาจจะเรียกว่าการลุกฮือของนักศึกษาเหตุการณ์
ตุลาหนึ่งหกนะครับเพราะเหตุดังนั้นนะฮะก็เลยเลือกเอาวันนั้นนะครับ
แล้วโดยที่ไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับว่าจะมีขบวนเสด็จในวันนั้นนั้นที่
ก็คือแบบว่าการนัดวันชุมนุมไม่ได้มีโจทย์อะไรที่เกี่ยวข้องกับขบวนเสด็จเลย
อันที่สองก็คือว่าหลังจากที่ทราบแล้วก็มีการนะฮะแจ้งนะครับให้ทราบในที่สาธารณะ
ว่าจะไม่ขัดขวางขบวนเสด็จนั้นก็จะปล่อยให้ผ่านไป ค่ะ
แล้วก็อาจจะแบบมีการแสดงนะฮะอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะแสดงถึงนะความคิดเห็นของพวกเขาโดยสุจริตใจ
ว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างนี้แล้วอยากจะแสดงออกผ่านสัญลักษณ์แบบนี้
แล้วครั้นมาถึงเวลาจริงๆเนี่ยพวกเขานะครับก็เคลื่อนขบวนไปก่อนที่ขบวนเสด็จจะมาซะอีก
ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าหลีกเลี่ยงที่จะมีการเผชิญหน้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องทำในลักษณะที่เคยแจ้งเอาไว้ก่อน
ก็คือว่ารอจนถึงสี่โมงเย็นเมื่อกระบวนเสด็จมาแล้วเปิดให้ผ่าน
แล้วก็ชูสัญลักษณ์สามนิ้วหลังจากนั้นถึงจะได้เดินไป
ก็เห็นได้ว่าเขาเนี่ยมีเจตนานะหรือว่าแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ได้ต้องการ
ที่จะมีการเผชิญหน้า หรือว่าลบหลู่สถาบันแต่อย่างใด
เช่นนั้นเขาคงไม่เคลื่อนขบวนไปอันนี้ค่อนข้างจะชัด
เพราะเหตุดังนั้นจึงไม่สามารถจะอ้างได้ว่านะฮะไอ้เด็กศึกษาเหล่านี้
หรือว่าการชุมนุมเหล่านี้ฮะก็ต้องการที่จะนะจาบจ้วงสถาบัน
เพราะอย่างที่ผมบอกนะฮะตัวอย่างมันเห็นได้ชัดแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่สมเหตุสมผลนะที่หยิบตรงนี้ขึ้นมา
มันไม่มีข้อเท็จจริงตรงนั้นรองรับนะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูบนเวทีจริงๆเนี่ยเวลาเขาพูดเนี่ยนะฮะ
ถ้าเกิดเราไปสังเกตนะเราไปฟังนะครับ ก็ยังคงเป็นการพูดด้วยข้อเท็จจริงด้วยเหตุด้วยผล

เพราะเหตุดังนั้นในการที่พูดในภาษีปลาใสจะว่าไป
การพูดถึงสถาบันกษัตริย์จะน้อยกว่า
หรือในสัดส่วนที่ต่ำกว่านะฮะการที่ผ่านมา

ทำไมมันถึงไม่สามทำไมถึงไม่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ตั้งแต่การชุมนุมก่อนหน้านู้นพูดเรื่องนี้มากกว่าด้วยซ้ำไป
ถูกป่ะในครั้งนี้พูดน้อยกว่าอีก

แต่จู่เนี่ยอันนี้ซึ่งพูดน้อยกว่า
พูดแบบด้วยข้อเท็จจริงด้วยเหตุด้วยผลด้วยซ้ำไป
กลับถูกหยิบยกขึ้นมากลายเป็นข้ออ้างในประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน

เราดูเฉพาะตัวกรณีนี้อีกนะฮะเรา
เราไปดูไอ้กติการะหว่างประเทศก็ดีอะไรก็ดี
หลักของความสมส่วนหรือว่าได้สัดส่วนกันระหว่าง
การบังคับใช้มาตรการโดยเฉพาะยิ่งมันจำกัดสิทธิของประชาชนหรือพลเมือง
หรือกติการะหว่างประเทศก็ดีไม่ได้สัดส่วนกันเลย
เพราะ ไม่มีนะครับอะไรเลยที่บ่งชี้ว่า ผู้ชุมนุมนะครับจะใช้ความรุนแรง
เราอาจจะเห็นความรุนแรงที่แบบปะทะปะปลาย
ซึ่งเป็นรายย่อยมากเป็นหลักหน่วยด้วยซ้ำไปแค่ห้าหกรายแต่
ก็เป็นประเด็นที่แบบนะฮะก็จัดการกันได้ในระดับตรงนั้น
มันไม่ใช่เป็นสเกลใหญ่ที่คุณจะไปไปปิดล้อมไปก่อ
ครับนะฮะคุกคามข่มขู่ใครถ้าไม่ทำฉันจะแบบบีบคอ
คุณจะอะไรคุณมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย

ผมว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องคนไทยดูอยู่นะครับ
เพราะว่าวันนี้เราเห็นอยู่แล้ว

เมื่อวานเนี่ยกลุ่มนักศึกษาเนี่ยขัดขวางขบวนเสด็จ
เราก็เห็นอยู่แล้วทำอะไรพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
ผมถือว่าตรงนี้เราเห็นอยู่แล้วนะฮะ
คืออาจจะเป็นใครทำก็ก็เราเห็นชัดอยู่แล้ว
คุณจอมขวัญก็เห็นในโซเชียลในทีวีใน

ผมจึงบอกไงว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยทำได้อยู่แล้ว
แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์

หรือจะเคลื่อนไหวแก้ไขรัฐธรรมนูญผมผมรับได้นะครับ

ฉันขอแทรกเข้าไปนิดเดียวเรื่องเรื่องเดียวกันค่ะ

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นทางที่ท่านเสด็จเนี่ยนะคะ
คือคือมันต้องไปถามตรงนั้นด้วยไหม

เมื่อรู้ว่ามีชุมนุมอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้าง

ก็มีบางคนที่ใส่เสื้อเหลืองอยู่แล้วถอดเป็นเสื้อดำไหมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าว่า

ก็ทุกอย่างมันเป็นข้อมูลที่เราเห็นด้วยตาอยู่แล้วนะครับ
แล้วผมก็เห็นผมไม่ใช่ไม่เห็นนะฮะบางอย่างนะครับ
ผมไม่เลยไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์พูดนะฮะว่า
คือการเคลื่อนไหวมันทำได้อยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ขอได้ไหมว่า
มันเป็นสิ่งที่พี่น้องคนไทยรักและศรัทธาที่สุดนะครับ
ซึ่งท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ
ในเรื่องการเคลื่อนไหวของเราเลยนะฮะ

วันนี้ผมคิดว่ามันมันไม่ได้มันไม่ชอบธรรมนะฮะ
บวนการของมวลชนมันไม่ชอบทำตรงนี้เท่านั้นเอง
แต่เรื่องอื่นเนี่ยผมรับได้นะครับ

ที่ว่าหลังจากนี้สิ่งที่จะขยายตัวออกไป
คือกลายเป็นลักษณะของคู่เผชิญหน้าที่ชัดเจนกว่าเดิมหรือไม่

ในเรื่องปล่อยเพื่อนเราสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะระหว่างโฆษณาแล้วเราไปตัดดู

เราจะเห็นได้ว่าคือนะตอนนี้คนที่ขึ้นพูด
คือเมื่อสักครู่นี้เร็วนี้เนี่ยก็คือไม้พานุพงศ์นะคะ

ถ้าเรานับเฉพาะแกนนำที่นั่งแถลงข่าวกันก่อนชุมนุมใหญ่

ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคนอื่นที่สลับกันขึ้นมาพูด

คือคงไม่ได้เตรียมกันแบบว่าถาวร
คำถามนี้ฉันกลับมาที่ดรธนกรก่อนบ้าง

มันจะกลายเป็นลุกลามมากกว่าหรือเปล่า
เพราะว่าละมุนละม่อมกันมาทั้งวันนะเมื่อวาน
คือ คือผมว่าที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มองนักศึกษาเป็น

ไม่ได้ดำเนินการอะไรที่มันทำให้
ก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในประเทศนะครับ
ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยมาโดยตลอดนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่ามันมีบางอย่าง
ที่มันทำให้ มันจะมีมวลชนอีกฝั่งออกมา

ก็เป็นมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการนะครับ
แล้วถามว่าสิ่งที่นักศึกษาเรียกร้องเมื่อกี้

ผมเชื่อว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
เดี๋ยวสารก็ต้องก็เป็นหน้าที่ของสารยุติธรรมแล้วนะครับไม่ใช่

เรียนเพิ่มเติมเพิ่มเติมดรธนกรนิดหนึ่งไหมคะถ้า
ถ้าในมุมของคนที่ต้องบริหารสถานการณ์เนี่ย
คือรัฐบาลมองหรือเปล่าว่าวิธีที่น่าจะได้ผลที่สุด
แล้วก็ถูกโต้แย้งน้อยที่สุดคือใช้หมายจับ

เรียนเข้าใจถูกไหมคะยุทธวิธีนี้ไหมคะคือคือ
คือผมก็ไม่ได้ทราบในสิ่งที่ผู้ใหญ่ของรัฐบาลนะครับผม
ก็ไม่ได้เข้าไปลงลึกในรายละเอียดตรงนั้นนะครับ
แต่ผมมองว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลเองก็คงไม่ได้มีความต้องการ
ที่จะดำเนินคดีนักศึกษาอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ
เพราะว่าเราย้อนไปเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วนะ
ท่านนายกเองเนี่ยก็พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยมาโดยตลอดนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ดำเนินการอะไรที่เด็ดขาดนะครับ
แต่วันนี้เนี่ย ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าความขัดแย้งมันนำไปสู่
จุดที่มันหนักเนี่ยแล้วก็ทุกฝ่ายก็ประกาศออกมาเนี่ย
วันนี้มันไม่ได้มีมวลชนเฉพาะกลุ่มนักศึกษาแล้ว นะครับ เข้าใจค่ะ
มันมีกลุ่มของกำนันสุเทพมันมีกลุ่มของท่านวรงค์
มันมีกลุ่มของหมอเหรียญคือคนที่ออกมาปกป้องสถาบันมันเยอะมากนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่า ท่านนายกเองก็ต้องมีความจำเป็นนะครับ
ที่จะต้องดำเนินการนะครับซึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ย
ถามว่า กระบวนการมันไปอยู่จุดไหนเอง
ผมคิดว่าวันนี้มันก็แม้ว่าไปอย่างนี้แล้วแต่
แต่เข้าใจว่ามันก็น่าจะ คนไทยด้วยกันนะครับ
อาจารย์อนุสรณ์ค่ะ ถ้าลองคิดในมุมกลับอีกแบบนึง ครับ
คือมันก็จริงเหมือนกันนะ

คือในสังคมเสรีประชาธิปไตย
ไม่มีวิธีการใดนะครับที่จะนะฮะคลี่คลายปัญหาได้นะฮะอย่างมีอารยะนะฮะหรือว่าสันติกว่า
ด้วยการที่เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเขาได้มีนะฮะพื้นที่ในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นของเขา
แต่สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ก็คือว่าการ อ้างนะ ฮะด้วยคล้ายๆกับว่าข้อกังวลหนึ่ง สอง สามนำแกนอย่างเงี้ยเขาเรียก นำแกน
จะฟังขึ้นไม่ขึ้นนั่นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเป็นคล้ายๆกับว่าเงื่อนไขในการที่จะปิดกั้นโอกาส
ในการที่จะให้นะแต่ละฝ่ายโดยเฉพาะยิ่งฝ่ายที่เห็นต่างนะฮะได้ออกมาแสดงความเห็น
ซึ่งตรงส่วนนี้ฮะมันไม่สามารถจะคลี่คลายปัญหาได้หรอก เพราะที่สุดแล้วนะก็คือว่ามันก็เก็บเอาไว้ฮะ
มันไม่ได้คล้ายๆกับว่าถูกนำขึ้นมาพิจารณานะฮะร่วมกัน ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าที่สุดแล้วในระยะยาวอะครับ
มันไม่สามารถจะแก้ได้ในสังคมอารยะโดยส่วนใหญ่เลยเวลามันเกิดความขัดแย้งในสังคมขึ้นมา
เราไม่ควรที่จะกลัวนะฮะการเผชิญกับปัญหา เราไม่ควรจะกลัวเผชิญกับไอ้สิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้ง
เพราะในหลายกรณีเนี่ยความขัดแย้งถ้าเกิดในทางสังคมศาสตร์เนี่ยมันมีแง่บวกของมันอยู่
เพราะความขัดแย้งมันบ่งให้เห็นว่านะฮะคนในสังคมมันมีความแตกต่างกัน
มันมีความแตกต่างทางความคิดมันมีความแตกต่างในเรื่องของประโยชน์
มันมีความแตกต่างในเรื่องอุดมการณ์เรื่องจินตนาการอะไรก็ว่าไป
เราไม่สามารถจะบังคับให้ทุกคนเหมือนกันได้
วิธีการสังคมอารยะก็คือว่าเอาความต่างตรงนั้นเนี่ยเอามาขึ้นคุยกันข้างบน

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือมันไม่เสมอหน้า

จะจะแทรกเข้าไปตรงที่ว่าคือแต่ว่าบริบท
คือบริบทความเป็นสังคมไทยบางอย่างที่เป็นข้อเรียกร้อง
ที่ต้องการการถกเถียงอย่างอารยะเนี่ยมันไม่เอื้ออย่างน้อยก็อะณช่วงนี้มันไม่เอื้อค่ะ
เพราะเราไม่เปิดโอกาส ที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กันอย่างแบบถกกันอย่างอารยะ
ทุกครั้งเมื่อจะมีการถกกันอย่างอารยะก็จะมีการอ้างเหตุผลว่า
ถ้าปล่อยให้เป็นตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดการลุกลามบานปลายขึ้นมา

รัฐโดยเฉพาะยิ่งรัฐไทยในปัจจุบันซึ่งควบคุมอำนาจค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จเนี่ย
มีความสามารถสูงมากครับในการที่จะระงับยับยั้ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่นะฮะขึ้นมาแล้วก็ต้องการที่จะใช้ความรุนแรง
สามารถจะทำได้ ชวนเข้ามาคุยสิแต่ไม่เคยเลยไง
ไม่เคยรัฐจะเป็นเจ้าภาพได้ไหมถ้าอย่างนั้น
เป็นเจ้าภาพเลยให้แต่ละฝ่ายมาคุยกัน
แทนที่จะออกสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วไม่ให้ใครมาพูด
เป็นไปได้ไหมล่ะถ้าคิดว่าอยากจะเป็นสังคมอารยะ
รัฐเป็นเจ้าภาพทำตัวให้เป็นกลางจริงๆ
แล้วดึงให้แต่ละฝ่ายขึ้นมาพูดบนข้อเท็จจริงด้วยเหตุด้วยผล
แล้วได้มีผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นตัวตั้ง
เอาอย่างนั้นดิผมคิดว่าอันนั้นแหละน่าจะเป็นทางออก

ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยมาโดยตลอด
อย่างสมมติว่ากลุ่มนักเรียนน้องๆนักเรียนเนี่ย
รัฐมนตรีศึกษาถึงขนาดเดินฝ่า มวลชนไปแล้วไปนั่งคุยกับนักศึกษาเนี่ยนะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมันมันก็ผมว่ามันทำความเข้าใจกันได้
แต่ว่าบางอย่างบริบทบางอย่างมันต้องขอไว้

ผมเข้าใจไงว่าบางเรื่องเนี่ยมันพูดจาคุยกันได้
แต่บางเรื่องเนี่ยคนส่วนใหญ่ของประเทศมันมันพูดจากันไม่ได้ไง

แล้วคนที่อยู่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมอะไรต่างเนี่ย

คุณธนาธรคุณปิยบุตรหรือใครก็ตามทีก็ออกมาไม่เป็นไร

ถูกไหมครับ คือจริงๆต้องให้อาจารย์อนุสรณ์ขอขอโฆษณาก่อนนิดเดียวค่ะ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องแตะประเด็นนี้แน่นอนคือประเด็นที่หลายคนห่วงก็คือว่า
ตั้งแต่ก่อนวันชุมนุมแล้วนะคะก่อนเริ่มชุมนุมคือว่า
มันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับจังหวะที่เคยเกิดขึ้นหกตุลาไหม
เราไม่พูดถึงสิบสี่ตุลานะคะเราพูดถึงหกตุลา
เพราะถ้าเป็นแบบนั้นมันเท่ากับว่า
เราไม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศและการสูญเสียเลย
คำถามคือว่าเรากำลังจะทำให้มันเป็นหกตุลาหรือเปล่า

อาจารย์อนุสรค่ะเรียนถามบนถามบนความเชื่อโดยสุจริตว่า
ฉันไม่เชื่อว่ามีใครอยากให้เกิดแพทเทิร์นเดียวกับหกตุลา

มันเป็นประวัติศาสตร์คนละช่วงแล้วมีเงื่อนไขเฉพาะตัวที่ต่างกันออกไป
นะครับกรณีหกตุลาที่มันเกิดความรุนแรงนะในสเกลแบบนั้นเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมันมีการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ

ตำรวจตะเวนชายแดนนะฮะแล้วก็กรมนนะครับในการไปจัดตั้ง
ในกองกำลังในส่วนนั้นแล้วก็มีการบ่มเพาะความคิดอะไรก็ว่าไป
แล้วก็สร้างความเป็นศัตรูหรือว่าความน่าสะพึงกลัวให้กับคนนั้นเหล่านั้น
เมื่อถึงเวลาก็สามารถจะดึงเหล่านั้นมาใช้ได้
ถึงแม้ว่าจะมีการทำงานของกรมนนะครับ
ที่จะผ่องถ่ายภารกิจที่คสชทำแล้วยังไม่เสร็จสิ้นนะครับลงไป
มีคนมวลชนตัวเองกระแสมากมายกายกอง
แต่การดำเนินการไม่ได้เป็นในลักษณะแบบนั้น
เพราะฉะนั้นในแง่ของการปลูกฝังความเกลียดชังความอะไรก็ว่าไป

รวมไปถึงว่ามวลชนที่จะตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มต่างๆเนาะ
กระทิงแดงอะไรก็ว่าไปก็ยังไม่มีกลุ่มแบบนั้นอยู่
ฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขแบบนั้นที่จะใช้ความรุนแรงในสเกลแบบนั้นจึงจบไป
กับอันที่สองก็คือว่าในสมัยนั้นนะครับช่องทางในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของคนทั่วไป

แล้วมันมีคนจำนวนหนึ่งที่เห็นพ้องหรือสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
ในส่วนของเห็นพ้องหรือสนับสนุนการใช้ความรุนแรงหรือเข้าไปมีส่วนร่วมในบ้างบางส่วนเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็คือได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นเพียงด้านเดียว
สมัยนั้นก็คือเราก็จะมีสถานีวิทยุยานเกราะเราจะมีหนังสือพิมพ์ดาวสยามอะไรก็ตามแต่
ใช่ไหมครับมันก็จะแบบผูกขาดนะฮะไอ้ความรับรู้ของผู้คน

ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันแบบมาทะลักทลายมากนะครับ
มันมีโอ้โหหลายช่องทางอะไรเต็มไปหมดเลย
ฉะนั้นในโอกาสที่จะทำให้คนนะครับที่จะแบบว่ามองเห็นข้อมูลด้านเดียว
ตัดสินใจไปแบบง่ายเนี่ยมันเกิดขึ้นยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสองข้อนี้ประกอบเข้าด้วยกันเนี่ย

โอกาสที่มันจะเกิดการใช้ความรุนแรงแบบหกตุลากลับมาเหมือนเก่าเนี่ย
ค่อนข้างจะจำกัดนะครับโดยเงื่อนไขประวัติศาสตร์
เหลือช่วงท้ายได้ท่านละรอบเรียนถามแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่รัฐบาลควรคำนึงถึงหลังจากนี้
ตั้งแต่วินาทีต่อไปเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันรุนแรงหรือว่าดุดันกว่า

ผมคิดว่าหนึ่งก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะรับ
คล้ายกับว่า พิจารณาข้อเสนอนี้อย่างตรงไปตรงมา
นะฮะด้วยเหตุด้วยผลไม่ควรจะบ่ายเบี่ยงเอาประเด็นอื่นขึ้นมา

เอาประเด็นที่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีมวลชนอีกฝั่งหนึ่ง

มีทหารจำนวนร้อยกว่านาย

มีการขอร้องให้มีการนะฮะชะลอ

ไม่อยากจะมีการพูดเรื่องการเมืองในช่วงนี้ไว้เลยก่อน

ตรงส่วนนี้ผมคิดว่ารัฐบาลนะครับไม่ควรที่จะนะฮะคล้ายกับว่าชะลอหรือบ่ายเบียงประเด็น
และข้อเสนอตรงนี้ควรที่จะนะฮะไม่ว่าคุณจะไปหยิบยกประเด็นอะไรขึ้นมานะครับ
ไม่ว่าจาบจ้วงหรือว่าในเรื่องของมวลชนที่กำลังขึ้นมาควรที่จะนะครับเลี่ยงประเด็นนี้
เพราะอย่างที่เห็นนะฮะสถานการณ์ที่มันไปตอนนี้มันทำให้ช่องทางที่มันเคยอย่างน้อยที่สุด
ในเรื่องของรัฐมนูลที่มีการโอเคต่อให้มีการตั้งกรรมธิการศึกษา

ก่อนหน้าที่จะมีการสลายการชุมนุมเมื่อวานเนี่ย
ก็ได้ยินเสียงจากสวจำนวนหนึ่งเนาะ

ก็พูดว่าเดี๋ยวเปิดขึ้นมายังไงก็รับร่าง
เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันต้องการใช้สังคมมันสมานฉัน

ทำไมถึงเลือกที่จะนะครับสลายการชุมนุม

มันไม่เห็นว่าเขาจะก่อความรุนแรงอะไร
แล้วไอ้เรื่องของไอ้การที่บอกว่าจับช่วงนี้
เอาก็จริงแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ได้อยู่ในส่วนของการชุมนุม
ที่แบบมีแกนนำเป็นคนนำไป
มันเกิดขึ้นในส่วนของอาจจะเป็นว่ามวลชนอีกส่วนหนึ่ง

มันไม่ได้เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับขบวนเลย
ฉะนั้นอย่าเอาสิ่งที่ตรงนั้นมาพันกับตรงนี้
นะมันควรจะดูว่าไอ้การตัดสินใจหรือการดำเนินการ
ของขบวนใหญ่ที่มีการตัดสินโดยเฉพาะยิ่งก็คือว่า
การเลือกที่จะเคลื่อนขบวนไปก่อน

ตรงนั้นมากกว่าคุณจะเป็นตัวที่ถูกชี้ให้เห็นว่า

คือมีอะไรบ้างที่คิดว่าผู้ชุมนุมควรหรือไม่ควรทำคะ

แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องการปฏิรูปสถาบัน
ผมถึงบอกว่าทำไมอาจารย์ไม่คุยกับลูกศิษย์ว่า

แต่พอนี้มันบานปลายแกนนำต่างเนี่ย
ชุมนุมก่อนหน้านี้ก็ขึ้นพูดในสิ่งที่คนมันรับไม่ได้ฮะ
ว่าไปเลยนะครับแต่ขออย่างเดียวเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ย

แต่ว่าต้องต้องตัดเรื่องนี้ไป
นะครับและผมเชื่อว่าทุกคนมันก็อยู่กันได้เราเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับ
การแก้ไขการเคลื่อนไหวต่างเนี่ยรับกันได้เป็นสิทธิเสรีภาพที่ทำได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ขออย่างเดียวอย่าไปยุ่งกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
นะครับเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย รับไม่ได้
แล้วพวกเราเองเนี่ยเติบโตมาเนี่ยสถาบันพระเป็นเสาหลักของประเทศ
ผมเชื่อว่ามันคุยกันได้ นะครับขอเท่านั้นอย่างเดียว
ให้สื่ออย่างโทรทัศน์เป็นสื่อที่เป็นสื่อกลาง
สังคมนะคะเรียนขอย้ำอีกครั้งว่าคือดิฉันเชื่อว่าโดยวิชาชีพทุกคน
อยากจะทำอย่างที่คุณผู้ชมคาดหวังแต่โดยกรอบที่เราได้มา
เราทำไม่ได้จริงนะคะเราจะพยายามที่สุดเท่าที่ทำได้
อันนี้อาจจะพูดเฉพาะในรายการเราก็ไม่กล้าพูดแทนคนอื่นนะคะ
แต่เชื่อว่าทุกคนในทุกสำนักข่าวตอนนี้ก็ทำงานหนักอยู่เช่นเดียวกัน
กรอบนี้นะคะวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะ
ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ครับขอบคุณครับ